ต่อกันที่แม่เบี้ยกันหน่อยดีกว่านะคะ

ปล่อยความน่ารักไปแม่เบี้ยแผงฤทธิ์ความ

แค่ตอนแรกเนี่ยหลายคนบอกว่าโอ้โห อะไรมันจะเซ็กซี่ขนาดนั้นนะคะ
กับการพลิกคาแรคเตอร์มารับบทแซ่บเซ็กซี่
ยั่วยวนป่วนหัวใจหนุ่มเอสกันตะพง
แล้วฉากเนี่ยมันต้องมีจริงนะไอ้ขูดมะพร้าวเนี่ยคุณผู้ชม
แล้วหนุ่มเอสกันตะพงพระเอกในเรื่อง
ชาวเน็ตเขาพูดกันเยอะมากแล้วงานนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าหวานใจตัวจริง
อย่างคุณนิววงศกรนั้นจะว่ายังไงบ้างกับบทบาทเซ็กซี่
แม่เบี้ยของน้องนาวเนี่ยแล้วจะต้องปรับตัวเยอะขนาดไหน
แฟนเนี่ยรอดูเลยนะฉากสำคัญฉากขูดมะพร้าวค่ะ
เดี๋ยวไปฟังจากเมฆขลาสองพันยี่สิบเอ็ดกันหน่อยค่ะ
หึงไหมคะ ไม่ไม่ไม่ไม่มีหึงอะไรเลยนะคะ เป็น love scene ก็จะส่งไปให้พี่เขาดู ใช่ใช่ว่า ไป warm warm ไว้ก่อนอะ อ๋อจริงเหรอ
ซีนก็ไปได้อยู่นะคะไม่ธรรมดาจริง
ตามเหมือนกันน้องนาวเนี่ยออกมาแป๊บเดียวเขาบอกชื่นชมกันทั้งโซ

ใช่ มากแต่ต้องบอกในอย่างนี้นะคะว่าการที่น้องนาวพลิก character มาเล่นบทแซ่บๆในละครเรื่องแม่เบี้ยเนี่ย
จริง ๆ แล้วแม่เบี้ยเนี่ยเป็นบทประพันธ์ระดับตำนาน
มีมาแล้วหลายยุคหลายสมัยและมีนางเอกหลายคนนะครับ
ที่เคยประเดิมบทนี้มาเรียบร้อยแล้ว
บอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยแซ่บๆทั้งนั้นเลยนะฮะเดี๋ยว